ส่วนพิธีการมอบเงินสนับสนุนทีมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ
โดยมีทีมตัวแทนจากสโมสรต่างเป็นผู้รับมอบ
ได้รับเงินสนับสนุนทีมละ สามแสน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบแปดล้านห้าแสน บาทครับ
ได้รับเงินสนับสนุนทีมละ หนึ่ง ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบหก ล้านบาท
ทั้งหมด สิบแปด ทีม ได้รับเงินสนับสนุนทีมละ เจ็ด ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ
ทำให้สรุปยอดทั้งหมดนะครับจากการมอบเงินสนับสนุนทีมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งที่ หนึ่ง
ทั้ง สาม รายการนะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านห้าแสนบาทครับ